ช่วงนี้นวดท้องรอ ใช่แล้วค่ะมานวดท้องกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะทำตามค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เฮ้ยพอแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ลุกขึ้นมาทำจริงๆ
ก็จะได้แบบหิวมากยิ่งขึ้น บริหาร ท้องกันนิดนึงเรียกน้ำย่อยไม่ต้องทำขนาดนั้น
ไปดูเรื่องแรกครับไปดูอาหารชนิดนี้เขาบอกว่าเป็นขนมปังขนมปังที่จะทำให้คุณนั้นซึ้งในรสพระธรรม
เฮ้ยขนาดนั้นเลย ไปดูกันครับที่จังหวัดพิศนุโลก
โม้เปล่า ไม่โม้ไม่โม้ที่โรงอบขนมปังที่นี่แหละครับ พระทำไหมล่ะ อ๋อ
พระทำจริง พระทำ ขนมปัง กรรมวิธีมีแต่พระสงฆ์ที่ทำเท่านั้นคุณผู้ชม
ทำไมไม่เรียกว่าพระทำขนมปังคะ ได้พูดถึงเกี่ยวกับ ซึ้งในรสพระธรรมจริงๆ
อันนี้ขนมปังพระธรรม ที่แหละครับพระสงฆ์ภายในวัดโพธิญาณตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ผลิตขนมพังจำหน่ายให้แก่ชาวบ้านได้ซื้อหาไปรับประทานกันหรือว่านำไปใช้เป็นอาหารปลาครับ
โดยตั้งชื่อว่าขนมปังรสพระธรรมผลิตทุกวันครับในช่วงเช้านะครับ
โดยพระครูสุนทรโรจนคุณเจ้าอาวาสวัดโพธิญาณกล่าวว่าทางวัดได้จัดทำวังปลาบริเวณหน้าวัดริมแม่น้ำน่าน
พิศนุโลกเนี่ยต้องแม่น้ำน่านเท่านั้น อ่า ค่ะ
เพราะว่าประชาชนนะครับที่มาทำบุญเนี่ยมักจะไปให้อาหารปลาในแม่น้ำน่านหน้าวัดครับ
ทางวัดจึงจัดหาอาหารเม็ดและขนมปังมาจำหน่ายนะครับต่อมา มีแนวคิดผลิตขนมปังเองเพื่อจำหน่ายเองนะครับ
โดยมีการปรึกษากับพระลูกวัดที่มีความสามารถในการทำอาหารและขนมปัง
จากนั้นลงทุนซื้อเครื่องอบขนมปังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลขสวยจริงๆ จนกระทั่งปัจจุบันมีเครื่องอบขนมปัง สอง ตู้
กำลังการผลิตนะครับผลิตได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ก้อนต่อวันโดยพระลูกวัดและลูกศิษย์วัดจะช่วยกันทำ
ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมาทางวัดได้เริ่มโครงการทำขนมปังรสพระธรรมตามชื่อเลยจริงๆ
ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี
ขายได้วันละประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท หากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยได้เพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวก็ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว
แล้วก็สร้างศาลาการประเรียน อ่า เขาได้วางโครงการกันเอาไว้นะครับ เป็นการสร้างศาลาการประเรียนและเมและเมน ไร้มลพิษ ค่ะ อืม
ก็ คือไม่มีปล่องควันออกมา ค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ใช่แล้ว ราคาประเมินอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท ตอนนี้อยู่ในการในการก่อสร้างเฟสแรกค่ะ
ก่อสร้างไปประมาณร้อยละแปดสิบแล้ว อ๋อใกล้แล้ว
ใกล้ที่จะแล้วเสร็จแล้วนะคะทานขนมอร่อยแล้วก็จะนำไปให้เป็นอาหารปลาให้ทานก็ได้
ที่สำคัญแล้วได้บุญด้วยนะคะเพราะว่ารายได้เนี่ยก็จะส่วนหนึ่งก็จะหักมาบำรุงวัดอีกด้วย
เขาถึงบอกไงว่าเป็นขนมปังรสพระธรรมของจริง
มีคุณผู้ชมส่งมาว่ารถพระธรรมของแท้เลยค่ะ

เออนะเอาคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งข้อความส่งมาว่าเชิญชวนให้ไปทานเจกันที่ภูเก็ต

กินช่วงกี่วันกี่มื้อกี่อะไรเล่ามา
หากินง่ายเจช่วงนี้โอ้โหเดินไปที่ไหนก็หาเจอ
ถูกต้องแล้วนะคะถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ทานเจกันได้เนอะ
แต่ว่ายังไม่หมดเรื่องราวของกินเดี๋ยววันนี้ขอหลุดเจนิดนึงแล้วกัน

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของที่เป็นเนื้อสัตว์กันบ้าง
อันนี้เป็นของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของพิศนุโลกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ขนมปังรสพระธรรมอะไรของคุณแล้วเดี๋ยวพาไปดูหลามไก่
เขาบอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะพื้นบ้านขนาดไหนแล้วน่าอร่อยขนาดไหน

วิธีการทำดูแล้วก็แซ่บแล้วล่ะนะเป็นไงล่ะ
แค่พูดชื่อว่าหลามไก่เนี่ยรับรองเลยว่า ต้องหอมอะเอาง่ายกลิ่นต้องออกมาแน่นอน

ใช่แล้วค่ะชาวบ้านในตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
โดยชาวบ้านจะตัดไม้ไผ่ที่มีอยู่จำนวนมากในพื้นที่
นำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำอาหาร
หลามไก่หลามกบหลามปลาและก็ข้าวหลามนั่นเอง
ซึ่งเป็นจุดเด่นที่หาดูได้ยากแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่มีภาชนะในการปรุงอาหารนั่นเอง
กรณีที่เข้าไปในป่าหลายวันอันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตทั่วไป
ถ้าเกิดเราเข้าไปในป่าเราไม่มีภาชนะหุงต้มหรืออะไรต่าง
ต่างก็นำวิธีนี้ใช้ได้ ถูกต้องแล้วนะคะใช้กระบอกไม้ไผ่
รวมถึงยังนำไปจัดทำต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ไปเยี่ยมเยือนชุมชนได้ด้วยนะคะ
นายสุพนัทศรีนวลค่ะประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม
โชว์ฝีมือทำหลามไก่ให้ดูกันแบบสดแบบนี้เลย
หลามไก่ถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะคะ
มาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนี้เอง
โดยกรรมวิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรคุณผู้ชมเตรียมจดเลยนะคะ
เพียงนำเนื้อไก่ที่จะทำการหลามมาสับหรือว่าหั่นเป็นชิ้นเล็ก
ก่อนนำไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมต่างๆทั้งตะไคร้ใบมะกรูดข่าหอมกระเทียมผักชีไทยมะขามเปียกพริกเกลือโอ้
รสชาติก็ปรุงตามความชอบเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากนั้นค่ะกรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ
และนำมะขามเปียกก้อนเล็กใส่เข้าไปเพิ่ม ก่อนนำกระบอกไม้ไผ่ไปเผาไฟ
ลักษณะคล้ายกับการเผาข้าวหลามนั่นแหละค่ะเผาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สุกพอดีแล้วนี่ค่ะเทออกมาค่ะเทออกจากกระบอกไม้ไผ่ก็จะได้แบบนี้นะคะ
หน้าตาน่ารับประทานมากเลย คล้ายๆต้มแซ่บ คล้ายซุปเลยนะ
ดิฉันว่านะเพราะมีการใส่ขาตะไคร้ใบมะกรูดพริกต่างเข้าไป
ชาติมันก็จะครบเลยสิเปรี้ยวหวานมันเค็ม อืม ค่ะ

เออรสแซ่บรสดีแน่นอนนะคะอันนี้จริงแล้ววิธีการเนี่ยบอกไปแล้วคุณผู้ชม
ลองนำไปปรับใช้ปรับทำกันดูได้นะคะรสชาติขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
บางคนอาจจะชอบรสจัดจ้านก็ปรุงกันเข้าไปนี่มีการใส่มะขามเปียกด้วยเห็นไหม
รสชาติก็จะเปรี้ยวถูกต้อง
เอาล่ะยังไปอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมครับไปทานกันให้จุใจไปเลย
ไปทานสาระเป๋ากันหน่อยสาระเป๋าที่จังหวัดสงขลาที่นี่เขาบอกว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าปกติสาระเป๋าส่วนใหญ่ที่เขาจะรองด้วยกระดาษถูกไหม
มันแกะยากมันติดกระดาษ และชอบกินกระดาษเข้าไป

ด่าแล้วทิ้งสาระเป๋าตลอดเลย
เอ้า ปัญหานั้นจะหมดไปเพราะว่าที่จังหวัดสงขลานั้นเขาใช้ใบตองในการรอง
งั้นฉันจะต้องกินใบตองทิ้งสาระเป๋าอีกแล้วเหรอ?
โอ้เอากันแล้วแต่ที่ใจชอบเลยแล้วกัน

คุณผู้ชมครับนี่คือความสำเร็จของกลุ่มแม่บ้าน
ชาวสวนยางบ้านดอนขี้เหล็กหมู่ห้าตำบลพวง

ที่นั่นชาวบ้านครับเขาใช้เวลาว่างหลังจากการกรีดยางพารานะครับ
มารวมกลุ่มการทำขนมอบขาย
เขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับจนประสบความสำเร็จ
โดยเฉพาะสาระเป๋ารองด้วยใบตองครับ
สร้างชื่อเสียงจนต้องจดทะเบียนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
มีลูกค้าครับสั่งออเดอร์เข้ามาจนผลิตไม่ทัน
มีรายได้อย่างงามเลยน้องใบตองเดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาท

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้นะครับนางสอฟิยะสายสอิด
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ขนมอบบ้านดอนขี้เหล็ก
บอกว่ากลุ่มแม่บ้านนะครับร่วมมือกันทำขนมอบบ้านดอนขี้เหล็ก
โดยใช้เวลาว่างหลังจากการกรีดยาง
โดยเฉพาะขนมอบสละเป๋าเริ่มทำลูกใหญ่ลูกละห้าบาทก่อน
แต่คิดว่าลูกมันใหญ่เกินไม่น่ากินเท่าไหร่
ลองทำเป็นลูกเล็กดูนะครับลูกละสองบาทห้าสิบก็เหมือนกับตัดครึ่งมานั่นแหละ
ประมาณนั้นเขาบอกว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
ประมาณว่าทานคำเดียวมันอยู่เลยไง มัน อิ่มเลย
ทานได้ทั้งเนื้อทั้งไส้ทั้งแป้งมันพอดีไง
เขาบอกได้รับการตอบรับจากลูกค้าแล้วก็ส่งขายตามร้านโรงงานและโรงเรียนต่างนะครับ
มีรายได้ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ
บางวันมีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะจนต้องช่วยกันทำจนมืดจนค่ำเลยทีเดียว ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องใช้ใบตองมารองสาระเป๋าแทนกระดาษ
เนื่องจากในพื้นที่เขาบอกว่ามีกลุ่มที่ปลูกต้นกล้วยนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยก็ใช้ซื้อกระดาษมารองแต่ว่าเนื้อสาระเป๋ามันติดกระดาษอย่างที่น้องใบตองบอกแกะยาก
น้องใบตองมีปัญหาเรื่องนี้กินกระดาษเข้าไปด้วย ใช่ค่ะ
เหมาะมากทานกับนี่เลยสาระเป๋าที่ห่อด้วยใบตอง
มันดึงออกง่ายไม่ติดกับใบตองที่ห่อมา ถ้าติดเราก็จะรู้ถูกไหมว่ามันเขียว
ไปลองฟังเสียงของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้กันครับ
พอได้เป็นเป็นเป็นรายได้เสริมของแม่บ้านนะคะช่วยเหลือพ่อบ้านได้อีกส่วนหนึ่ง
เป็นแนวคิดที่อาจารย์เขามาสอนอาจารย์เขาก็เอาซื้ออันนั้นอะใบกระดาษมารอง
พอรองแล้วพอแกะกินนี้มันติดกระดาษไปครึ่งหนึ่งแล้วกว่าจะได้กิน
ก็เลยเอาไปดัดแปลงเออใบตองเราก็มีนี่ไปเอาตัดใบตองมารอง
มันก็ดีอะค่ะ ค่ะมันก็ดู work ดีมันมันก็หอมด้วยหอมใบตองด้วยค่ะ
นี่ไงเขาบอกแล้วว่ามันดีตรงที่มันหอม ใบตอง อ่ามันหอมใช่แล้วเป็นแบบธรรมชาติด้วย
สลายได้ด้วยนะคะ ถูกต้องนอกจากนี้ครับทางกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ยังมีขนมชนิดอื่นไว้ให้ลูกค้าได้สั่งอีกหลายชนิดครับ
กะหรี่ปั๊บเค้กโรเค้กกล้วยหอมและเนยสดเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวครับ
แถมมีลูกค้าประจำนะครับสั่งกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าติดใจในความอร็ดอร่อยนั่นเอง อืม
มีคุณผู้ชมส่งมาด้วยนะคะว่าเห็นสาระเป๋าแล้วหิวมาก
ส่วนอีกหนึ่งท่านคุณต้นอันนี้ส่งมาเป็นประจำบอกว่าให้คุณชนะพาดิฉันไปหาหมอ

คุณต้องบอกว่าไม่เจออาการผิดปกติก่อนสิ
ฉันกลัวคุณเล่น
ไปแล้วไม่เจอหมอจริงเพราะหมอไม่อยากเจอ
เอาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่ง
เมนูอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่หายากมากคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านริมแม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนม

เขาบอกว่าปลาแค้เนี่ยนะคะหายากแล้วถ้านำไปขายในตลาดนะคุณผู้ชม
จะได้กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทดูไซส์สิคะ
ใหญ่ขนาดไหนคือเกินหนึ่งกิโลอยู่แล้วแน่นอนลักษณะ
คล้ายปลาฉลามน้อยยังไงบอกไม่ถูก

นายกาศีหีบปลานะคะอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านในตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
มีอาชีพหาปลาตามแม่น้ำโขงอุ้มปลาแค้ยักษ์ที่จับได้

อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ
คุณว่าประมาณกี่กิโล ยี่สิบ ได้ไหม สามสิบ ผมว่าสัก สามสิบ เออ ยี่สิบสามสิบประมาณนั้นน่ะ
ใหญ่มากแล้วจับได้ถึงสองตัวเลยทีเดียวนะคะ
วัดความยาวแล้วคุณผู้ชมค่ะยาวตัวละเกือบหนึ่งเมตร
น้ำหนักตัวนี่ไงประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะคะ
นับว่าเป็นปลาแค้ยักษ์น้ำโขงขนาดใหญ่ที่หายาก
และไม่เคยจับได้มาก่อนในรอบหลายปีเลยทีเดียว
โอ้โหจับ ได้ยังไง ตัว เบิ่มเลย ใหญ่มาก อะ
ว่าแล้วค่ะคุณพี่กาศีก็นำไปขายให้กับแม่ค้า
ในตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนม
ในราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทคูณยี่สิบไปสิคุณ

รวยเลยทีเดียวตัวเดียวโอ้โหนานจะจับได้ทีนะ ได้ตั้งสองตัว
ใช่สร้างรายได้วันเดียวนี่ก็เกือบหมื่นบาทแล้วนะคะ
แต่ถ้าหากนำไปขายต่ออีกทอดให้กับลูกค้ารายย่อยและร้านอาหาร
ก็จะมีราคาประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม

ไม่เคยทานจริงสงสัยจังเลยว่าปลาตัวนี้มันรสชาติเป็นยังไง
คือเขาบอกปลาแค้ยักษ์เนี่ยเป็นปลาเป็นพันธุ์ปลาน้ำโขงที่หายาก ครับ
เนื้อจะมีเนื้อแน่นรสชาติอร่อย
แล้วก็เป็นที่นิยมของร้านอาหารเมนูปลาน้ำโขงมากนะคะ
เพราะว่านำไปปรุงเมนูเด็ดให้กับลูกค้าได้เยอะมาก
สามารถทำได้ทุกอย่างหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้มลาบปลาจุ่มชา
รวมไปถึงปลาลวกจิ้มก็ได้
คือเนื้อแน่นจะไม่ยุ่ยไม่ขาว
ฟังแล้วน้ำลายสอแล้ว กลืนน้ำลายไปด้วยอ่านไปด้วยนะคะ

จะเป็นโอกาสดีของชาวบ้านติดแม่น้ำโขงเลย
ที่จะมีรายได้จากอาชีพประมงหาปลาน้ำโขง
ก็จะมีเงินหมุนเวียนสะพัดนะคะบางรายสามารถ
สร้างรายได้วันละไม่ต่ำกว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียว
ยิ่งถ้าจับได้สองตัวนี้ก็คืออยู่ได้ทั้งเดือนเลย

กำลังนึกภาพอยู่ว่าถ้าเจ้าปลาตัวนี้เนี่ยนะมาทำต้มยำ

คุณจะเอาแม่น้ำโขงใส่ใบมะกรูดโยนลงไปเลยเหรอคะ

ตายแล้วคุณจะกินคนเดียวเหรอ

ก็ทำทั้งตัวเอาไปแบ่งแบ่ง
ทั้งหมู่บ้านเหมือนคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เขาส่งมาบอกว่า
คิดสภาพนำปลาแคไปทำอะไรนะปลาราดพริก
โอ้โห จานหาจานลองไม่ได้
ไม่มีจานมีคนส่งมาอีกหนึ่งข้อความค่ะ

ผมว่าเดี๋ยวเราพักเรื่องปลาแคร์นี้ก่อน

เรื่องราวให้ได้ติดตามช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ